พูดเรื่องมูแล้วก็มูกันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของความเชื่อเรื่องพลังความศรัทธา
ต้องมียึดเหนียวจิตใจกันเอาไว้บ้างนะคะ
จะพาไปดูเครื่องรางของขลังของอีกหนึ่งตัวแม่
สายมูค่ะของนักร้องลูกทุ่งคนสวย
น้องนุษย์วิลาวันจะเป็นยังไงไปติดตามจากรายงานค่ะ
ใช่แล้วค่ะสามสาวจ๋าวันนี้อ้อมจะพามาพูดคุยกับนักร้องลูกทุ่งเสียงดีค่ะ
นุษย์วิลาวันค่ะซึ่งนอกจากเธอจะเสียงดีแล้วเธอมีของดีเครื่องรางของขังอีกเพียบ
วันนี้เราเลยจะพามาบุกที่บ้านเธอว่าเธอบูชาอะไรบ้างถึงได้ปังขนาดนี้
ที่สำคัญจะขอให้น้องเขาจุดทูปที่มีเลขเผื่อใครที่ดูอยู่จะได้เอาไปเสี่ยงทายค่ะ
นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ
สาวน้อยคนนี้ค่ะที่อ้อมกำลังพูดถึงน้องนุชวิลาวันได้ข่าวว่าดวงดีมาก
ช่วงนี้โอเคมากค่ะแบบเหมือนเหมือนแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วย
พอเรามีที่ยึดเหนียวจิตใจมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจขึ้นแล้ว
สิ่งที่ดีมันย้อนกลับมาแล้วยิ่งกว่าสิ่งดีก็คือเราได้รับโชคลาภด้วย
พูดอย่างเดียวไม่ได้ขอไปดูเลยได้ไหมคะ

เข้าไปที่ห้องพระที่บ้านเลยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ลูกทุ่งสาวนุชวิลาวันเธอเปิดบ้านให้รายการมาถ่ายทำ
และพาไปส่องกรุเครื่องรางของขังที่เธอให้ความเคารพนับถือ
เผยที่มาของการเข้าสู่วงการมูเตลู
เนื่องจากมีสิ่งมหัศจรรย์ต่างเกิดขึ้นในชีวิตเธอมากมาย
สายปู่พญานาคเนี่ยคือพี่ชายนุชเนี่ยเขาเขาเดินไม่ได้สามเดือน
ก็ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหน
วันนั้นเดินได้วันนั้นเลย เป่าเสร็จเดินได้เลย
จริงๆก็จะมีครูบาอริย ชาติ แล้วก็ มีเลย ใช่จะ ถามว่าน้องนุชเอ่อ

ก็จะมี ฝั่งนี้ก็จะคือหลวงปู่ หลวงปู่ดู
ตรงกลางก็จะเป็นหลวงปู่สวงนะคะซึ่งเป็นเทวดาเดินดิน
เป็นเกจิ จังหวัดศรีสะเกษใช่ค่ะท่านก็หลวงปู่สวงนะคะ
แล้วก็ นี่ค่ะหลวงปู่โต
อีกหนึ่งสิ่งที่พี่สงสัยคือเทียนทำไมมันถึงเป็นสีแดง
เทียนสีแดงเนี่ยเขาจะ ปัดเป่าโพยภัย
คือแบบเขาเขาเหมือนมี
มีพลังในเรื่องการแบบปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือ
และต้องบอกว่าสาวนุษย์เธอไม่ได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่พระพุทธรูป

เพราะด้วยความที่เธอเป็นศิลปินเธอจึงยกย่อง
และบูชาสองราชินีแห่งวงการเพลงลูกทุ่ง

และแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์อีกด้วย
ซึ่งเธอบอกว่านอกจากคุณแม่ทั้งสอง

ยังมอบโชคราบให้อีกด้วยค่ะ
แต่วันนี้เราจะขอนอกจากงานเงินสุขภาพ
ขอรางวัลที่หนึ่ง
สำหรับวันนี้นะแม่รอบนี้ลูกขอเลยนะคะ

ขออนุญาตติดแอร์ห้องพระค่ะร้อนมากเลยตอนนี้

อันนี้คือน้องนุษย์ขอไปฝากพี่แจ๊กกะรีนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่าพี่แจ๊กกะลินนี่ก็ยืนหนึ่งมากเลยใช่ไหมคะเรื่องนี้
รางวัลที่สองไปทางนู้นรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่หนูแล้วค่ะ
ไม่ได้ค่ะ อยู่ที่พี่ แล้วก็แบ่ง อ๋อเหรอคะอ๋อเหรอ